แต่ถามว่ามีตัวอย่างไหมสำหรับผู้สูงอายุขนาดนี้
ที่จะมีโอกาสมีบุตรมีนะคุณที่อินเดีย
คุณยายวัยเจ็ดสิบปีกับคุณตาวัยเจ็ดสิบเก้าปี
ได้มีโอกาสอุ้มลูกครั้งแรก
โดยนางดาจินเดอร์คาอัววัย เจ็ดสิบ ปีคุณยายท่านนี้
แล้วก็นายโมฮินเดอร์ซิงนะฮะซิงกิลวัยเจ็ดสิบเก้าปี
สองสามีภรรยาชาวอินเดียที่มีอาชีพเกษตรกรในรัฐปัญจาบ
มีโอกาสได้อุ้มลูกเป็นครั้งแรก
หลังจากที่แต่งงานกันแล้วก็รอที่จะมีบุตรนานถึง สี่สิบหก ปี
โดยทั้งคู่อาศัยอยู่ทางภาคเหนือของอินเดีย
แล้วก็ไม่สามารถมีบุตรได้ด้วยวิธีการธรรมชาติ
เป็นครั้งที่สามที่ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากแห่งชาติ
ในรัฐหรยานาซึ่งปรากฏว่าประสบความสำเร็จ
จนสามารถตั้งคันได้
ความสำเร็จครั้งนี้เกิดขึ้น ยี่สิบ ปี
หลังจากที่นางคาอัวหมดประจำเดือน
ในขณะที่สังคมอินเดียก็ยังไม่ค่อยยอมรับ
เรื่องของการทำเด็กหลอดแก้วมากนะครับ